ครั้งนี้จะมาพูดถึงปรากฏการณ์ที่หล่อล้อมดวงใจคนไทยทั้งชาติเอาไว้ด้วยกัน
เพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีแสดงความอาลัยถวาย
และน้อมในเรื่องของการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ

เออ

เราได้เห็นและรับรู้ความจงรักภักดีและความรักที่คนไทยทั้งประเทศมีต่อในหลวงรัชกาลที่

ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มี
พิธีการที่ร่วมกันแสดงพลัง

ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

ว่าเราได้มีการรวมพลังกันประชาชน

ทั้ง ที่ต่างๆนะครับ ค่ะ

ในช่วงปลาผ่านมาเนี่ยมา

ขอให้พวกเราเนี่ยก็ต้องคอย

เพราะเวลานี้เนี่ยเราก็ต้อง
ยอมรับนะครับว่ามันมี

อันนี้เนี่ยท่านนายกเองก็แสดงความ

อย่าไปผีผามไปตัดสินใจเชื่ออะไร

ทุกอย่างนี่ก็มีขั้นตอนมีระบบมี

เรียกว่ากฎกฎหมายทุกอย่าง
รองรับไว้อยู่แล้วเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับ

ที่เวลานี้ก็มีเสียงนะครับ

มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับคือ
พระราชดำรัสของ

ที่บอกว่าอยากจะให้คนไทยเราเนี่ย

รักสามัคคีกันจับมือกัน

ทุกอย่างไปเนี่ยเขาเรียกว่า

ที่นั่นเนี่ยปาฏิหาริย์ที่ดี

แต่มันก็มีเหมือนกับภูมิคุ้มกัน

บางส่วนอาจจะไปมองคนที่

ภาวะเศรษฐกิจนะคะไม่หาเสื้อดำไม่ทัน

ครับ อันนี้
ก็เป็นประเด็นที่

เราก็อยู่ในใต้ใต้ร่ม

แล้วก็จิตใจที่ยึดโยง

กำลังซื้อที่จะ

ไว้ทุกข์รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

การกระทำการสำรวม

ซึ่งแสดงออกถึงจิตใจ
ที่ลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

การ สืบ

อันนั้นเป็นสิ่งที่น่าจะ

ให้ช่วยกันทำมากกว่า

ไปมองดูทางด้านของ
การดูแลอำนวยความสะดวก
น นายทั่วรอบ
ผมว่าสิบวันที่ผ่านมาเนี่ย

รัฐบาลนายกลุงตู่เนี่ย

เนี่ย เราก็พูดถึงกันบ่อย
ขณะนี้เราอยู่ในสถานการณ์จริง

ก็ไม่ได้ทำให้ประชาชนผิดหวัง
ในเรื่องการดูแลการเปลี่ยนผ่าน

แต่ก็นั่นแหละยังประมาทไม่ได้

ภูมิคุ้มกันต่างเนี่ย

และรัฐบาลของคอสช.

คลื่นมหาชนจะเพิ่มมากขึ้น

ถึงเวลาเลิกตัดคิวเนี่ย

เพราะฉะนั้นการตั้งคณะกรรมการอำนวยการ

อีกชั้นหนึ่งเพื่อให้สมบูรณ์ขึ้นเนี่ย

เพราะจะต้องร่วมประสานกันเป็นหนึ่ง

เป็นปรากฏการณ์ซึ่งต้องช่วยกัน
สร้างภูมิคุ้มกันเยอะเราจะพลาดไม่ได้ครับ
ข่าวลือเรื่องหลาย ๆ อย่างมาเร็ว แล้วก็ค่อนข้างกว้างเร็วในโลกโซเชียลค่ะพี่ที่พงษ์ค่ะ
เรื่องเหล่านี้นะครับ ทุกคนจะต้องตระหนักว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้
มีบางควรที่จะไปดึง เรื่องราวต่างเนี่ยมาเป็นเครื่องมือนะครับ
เราอยู่ใน ยุคของการที่จะ ถวายพระเกียรติยศสูงสุด สำหรับ ความโศกเศร้าความโศกสลด
อาลัยในพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
เป็นหน้าที่ของรัฐนะครับที่ต้อง หาทางกระจัดปัดเป่าเรื่องนี้
จะโดยมาตรการต่างๆทางวิทยาศาสตร์ทางการสอดส่องดูแล
และขณะเดียวกันประชาชน
ทั้งหมดที่เป็นผู้รับสาร จะต้องพิจารณายับยั้งชั่งใจ
ไม่ใช่เป็นเครื่องมือในการสื่อสารต่อไปนะครับ
ในเรื่องของการ แสดงความจงรักภักดี
ในเรื่องของการ ความโศกสลด ความเศร้า อยู่ในหัวใจของประชาชนทุกคน
แต่จะต้องตระหนักอยู่อย่างหนึ่งว่า
โลกก็ต้องหมุนไป นะครับ อืม

ฉะนั้นการที่พวกเราทุกคนในแผ่นดินมีจิตใจที่จะ ร่วมในพระราชพิธีอันยิ่งใหญ่
แต่ต้องไม่ลืมถึงความเป็นจริงในชีวิตในสังคมว่า
หน้าที่การงาน ภาวะการดำเนินชีวิต จะต้องเดินต่อไป
การทำมาหากิน การประกอบอาชีพ

จะละเลยเสียทีเดียวไม่ได้

ภารกิจในการถวายพระเกียรติใน พระราชพิธีพระบรมศพเป็นความสำคัญสูงสุด ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันจะต้องแบ่งกำลังมาดูแลงานทั่วไป

การแก้ปัญหาทุกร้อนของประชาชน

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขาดแคลนน้ำ
หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงเคยกระทำไว้ทรงเคยให้พระราชดำริไว้
การแสดงความอาลัยที่ดีที่สุดก็คือการสารต่อ
ทุกโครงการทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงวางไว้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
แล้วก็ต้องคำนึงถึงสภาพความเป็นไปที่แท้จริงด้วย
ความเศร้าความโศกต้องอยู่ในใจของคนไทยไปตลอด

การที่จะทำอะไรในการแก้ปัญหาทางด้านอื่น
นี่ผมไม่ได้หมายถึงในในงานนะ
ผมมั่นใจว่าในงานที่เกี่ยวกับพระบรมศพทั้งหลาย
จะต้องผ่านไปด้วยจิตใจของคนไทยที่เรียบร้อยนะครับ
แต่งานอื่นอย่างเช่นภาวะเศรษฐกิจ
ยกตัวอย่างเช่นรัฐบาลจะประชุมคอรมอลเนี่ย
ไม่ใช่จะต้องมีวาระนี้วาระเดียว
จะต้องมีวาระอื่นนะครับ

เช่นที่มัน เกี่ยวเนื่อง

แต่ก็ถึงเวลาก็นิ่มอีก
อย่างเช่นการกำหนดวันหยุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
การที่เป็นอย่างนี้เพราะมันเกี่ยวพันถึงภาคเศรษฐกิจ
เช่นการจัดทำปฏิทินนะครับ
ตอนนี้ยังไม่สามารถจะลงได้ว่า
ปฏิทินจะกำหนดวันหยุดอย่างไรอะไรอย่างไร

เพราะว่าคนเราภาคเอกชนเราตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย
หน้าที่ของรัฐบาลจะต้องกำหนดคร่าวไว้ก่อน

เพราะว่าภาวะของการทำปฏิทิน

เป็นเรื่องอัตโนมัติที่ต้องมีทุกปีอยู่แล้วนะครับ

แต่จริงแล้วมันก็กระทบเพราะว่าการทำทุกอย่าง
มันต้องมีเวลามีการวางแผน
ทำอะไรผิดพลาดก็เสียของเปล่าเลย
ฉะนั้นรัฐบาลคงจะต้องควรจะตัดสินใจว่า
กำหนดคร่าวที่พอจะรู้กัน

อย่างน้อยภาคธุรกิจหรือภาคประชาชน

และเรื่องอื่นอีกหลายเรื่องนี่เป็นตัวอย่างเล็ก
ซึ่งเราอย่าให้ความเศร้าสลดเสียใจ
จนหยุดกิจกรรมทุกอย่างของประเทศนี้ไม่ได้นะครับ
ถ้าพระองค์จะทรงอย่างรู้ถึง ความเป็นไป

พระองค์ก็อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเดินไปนะครับ

เพราะว่าในหัวใจของคนไทยเหมือนก็มีพระองค์อยู่ตลอดกาลนานนะครับ
ฉะนั้นต้องฝากตรงจุดนี้ว่า
ให้แบ่งให้มีความพอเพียง
ให้มีการ แยกแยะแบ่งกันทำงาน
สถานการณ์ด้านความมั่นคงก็มีข่าวอยู่ประปราย

แม้อาจจะกระทั่งลามมาถึงการจับกลุ่มในกรุงเทพอะไรต่ออะไรเนี่ย
ก็ต้องสอดส่องดูแลประชาชนเองก็ต้องเป็นหูเป็นตานะครับ
อย่าละวางคือมัวแต่นั่งเสียใจฟูมฟายอย่างเดียว
ต้องมีสติ ต้อง ช่วยกันดูต้องอยู่อย่างอย่างมีสติช่วยกันดู ด้วย
ประเทศเราก็จะเดินเป็นโอกาสอันดีที่เราสามัคคีกันจริงจังอย่างเห็นชัดเจนครับค่ะ
คำพูดของนายกที่บอกว่าเรากำลังอยู่บนทางแพ่งสองทาง
จะล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จ พี่ลิขิตคะมองยังไง
เดี๋ยวก่อนอื่นอยากแนะนำรัฐบาลนิดหนึ่ง ค่ะ
อย่างทุกทุกวันเนี่ย ควรที่จะมีรายงานให้ประชาชนทราบว่ามันเป็นยังไงยังไง
แล้วก็พร้อมกับการที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขเนี่ย
ถ้ามันออกทางทีวีเนี่ย หรือวิทยุอะไรเนี่ยมันมันจะเร็ว
บางเรื่องบางเรื่องสำคัญเนี่ยไปให้โฆษกแถลง
แต่เขาก็มีศูนย์ติดตามสถานการณ์ของเขาอยู่นะคะประชุม
แต่มันไม่ได้ถึงการรับรู้ใช่ไหม
ถ้ารายงานทุกวันเนี่ยแล้วมีอะไรที่เราจะปรับเปลี่ยนแก้ไข
มันจะได้ทีเดียวอะนะมันเริ่มก็ออกทีละช่องสองช่อง
แบบมันก็ไม่ไม่ คือพี่ลิขิตอยากให้กำหนดช่วงเวลามาแถลงถึงความคืบหน้าทุกวัน
ว่ามันเป็นยังไง วันนี้สถานการณ์อย่างนี้อ่าค่ะ
มีปัญหานี่รัฐบาลได้แก้เรื่องนี้นะมันจะได้เป็นความชัดเจน
ส่วนเรื่องที่ที่ท่านนายกพูดถึงว่า
ว่าประเทศไทยกำลังอยู่ใน ทาง สองทางแยก ทางสอง แพร่ง
ที่พวกเราจะต้องฟันฝ่าให้ผ่านไปให้ได้
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าวันท่ามกลาง
โดยเฉพาะพวกที่ไม่ค่อยปรารถนาดีเนี่ย
ฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่ด้านหนึ่งที่
รัฐบาลจะต้องทำหน้าที่ดูแลรับผิดชอบข้อมูลข่าวสาร
แล้วก็ในส่วนของประชาชนเนี่ย ก็ต้องช่วย
ใช้สติคิดว่า ว่าเราจะฟันฝ่าร่วมกันไปได้อย่างไร
ฉะนั้น ความสมานสามัคคี การ ที่ไม่ไปถ่ายทอด ข่าวสารอะไรที่มัน มันผิดปกติ
หรือมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งอะไรเนี่ย
โดยเฉพาะพวกผ่านทางโซเชียล
บางทีเขาอ่านแล้วก็ไม่ได้คิดไง

อยากว่าให้คนอื่นว่าเขาสามารถจะสื่อไปถึงได้

แทนที่คนถ้าอ่านแล้วคิดว่าเอออันนี้ไม่สมควรก็ยุตินะนะ
เพราะว่าไอ้หัวเลี้ยวหัวต่อตรงนี้มัน เราก็จะประมาทไม่ได้
อยากให้แปลวิกฤตให้มันเป็นประโยชน์
โดยเฉพาะทุกภาคส่วนนะ

เหนื่อยต้องยอมรับว่าเหนื่อย
ข้าราชการ ทหารตำรวจ
แต่ว่า สามารถทำหน้าที่
เพื่อให้บ้านเมืองเนี่ยมันสงบสุขแล้วก็เป็นไปได้ดี
ที่ห่วง บางกระแสก็มีมีการผูกขาด
ความจงรักภักดีที่น่าห่วงพอสมควร
อยากเตือนอะไรไปหน่อยไหมคะอาทรคะ?
ครับก็สังเกตเห็นได้ชัดแหละ
ที่หลานเจี๊ยบถามระยะแรกเท่านั้นเอง

มันเป็นธรรมดานะสังคมของเราหลายส่วนผสมนะครับ
มีสายกลาง มีหย่อนมาก มีตึงมาก
หลักของพ่อหลวงพ่อของแผ่นดินเนี่ย
ภูมิพลเนี่ยแปลว่าพลังของแผ่นดินเนี่ย
หลักของท่านคือสายกลางนะฮะอันนี้ชัดเจนตอกย้ำกันมา
ผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยพยายามปฏิบัติให้ได้นะครับ
การรักอะไรสักอย่างหนึ่ง
โดยเฉพาะรักคนที่ทั้งประเทศรักร่วมกันเนี่ย
แล้วก็คิดว่าความรักของตัวเองเนี่ย มากกว่าคนอื่น
และจนกลายเป็นผูกขาดไป
อืม มันก็น่าจะลำบากนะ
แล้วก็ต่อไปนี้สิ่งที่เรารักที่สุด
ก็เหลือไว้แต่คำสอน นะฮะเหลือไว้แต่ ตัวอย่าง
ในการกระทำในการปฏิบัติต่าง
โครงการพระราชดำริ โครงการหลวงนะครับ
แนวทางการแก้ปัญหาดินน้ำป่า
แม้แต่ฝนหลวงพระราชทานเนี่ยน้ำสำคัญต่อชีวิตยังไง

สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมเป็นห่วงมากกว่าแรงแห่งความรัก
ใครจะจางใครจะเข้ม
ผมว่าเรามาช่วยกันทำเอ่อ
สิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยให้รากฐานพื้นฐานให้แนวทางไว้เนี่ย
เป็นที่ยอมรับของประชาคมโลกไปแล้ว

มาร่วมกันทำให้เป็นรูปธรรมดีกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยยังน้อยไปครับ
ถ้าพูดถึงว่าที่ประเทศเราเป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
ถ้าหากว่าเราช่วยกันทำนะฮะ
ในภาคปฏิบัติอย่างที่พระองค์ท่านต้องการเนี่ย
เราเราน่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่เอาละไม่มีอะไรสายเกินไป

แต่สิ่งที่พระองค์ท่านทิ้งเป็นมรดกไว้ให้เนี่ย
ช่วยกันเอามาเป็นการกระทำร่วมกัน

ตั้งแต่ประชาชนไปจนถึงผู้มีอำนาจ

ผู้มีอำนาจในการบริหารรายการแผ่นดิน
ตั้งแต่รัฐบาลเนี่ยจะต้องตระหนักเป็นที่สุดเลยว่า
การทำงานเพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่

เป็นภารกิจที่สำคัญที่สุด
รองลงมาก็คือผู้ปฏิบัติตามนโยบาย
ก็คือข้ารายการทุกหมู่เหล่าเนี่ย
ทุกคนก็เคยภาคภูมิใจว่าเป็น
ข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระเจ้าอยู่หัวจะมีอยู่หรือหาไม่แล้วก็ตาม

ที่จะต้องสนองพระเด็จพระคุณเป็นสิบเท่าร้อยเท่า
สำหรับประชาชนมีภาพที่ น่าประทับใจ
แล้วมีภาพที่ ทราบซึ้งเป็นอันมาก
จากการสะท้อนออกมา ในช่วงเหตุการณ์สิบวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ที่จะต้องหยิบยกมากล่าวถึงก็คือ
เคยมีคนถามประชาชนว่า

แต่ทำไมต้องมากันถึงจุดนี้

ทางราชการจัดให้มีการแสดงความไว้อะไร
ในจังหวัดต่างทั่วประเทศก็ทำอยู่แล้ว

แต่ยังรู้สึกว่ายังไม่สมบูรณ์เพียงพอ
จะต้องขอเข้ากรุงเทพมากราบที่หน้าวัง
ที่หน้าพระบรมมหาราชวัง
แล้วก็รู้ทั้งรู้ว่าในขณะนี้ยังเป็นพระราชพิธีธรรมอยู่
ซึ่งยังไม่สามารถจะให้เข้าไปได้
ก็บอกว่าขอใกล้วันละนิดก็ยังดี
แต่ก็จะมาให้อยู่ใกล้ชิดพระองค์ท่านมากที่สุด
ถ้าเข้าได้เมื่อไหร่ก็ยินดีจะเข้าเมื่อนั้นอะไร
นี้นี่คือความรู้สึกที่แท้จริงจากหัวใจประชาชนนะครับ
วันนี้นะครับ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ย เรา ไม่มีสี

เรามีน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ
ไปด้วยกัน คิดด้วยกันเกื้อกูลต่อกันเอื้ออาทรต่อกัน
ก็หวังว่าสิ่งนี้เนี่ยจะดำรงคงอยู่นะฮะกับประชาชนคนไทย

อาทรต่อกันคิดด้วยกันเอื้ออาทรต่อกัน